ทีนี้มาดูเรื่องของขี้ยากันหน่อยค่ะเดี๋ยวนะจะบอกว่าคำจำกัดความใหม่นะ
อันเดิมเนี่ยลบไปก่อนที่บอกว่าขี้ยาหมายถึงคนที่เสพยาเสพติดเนี่ย
เป็นประจำนั่นขี้ยาภาพเดิมแต่ทีนี้ขี้ยาที่พูดถึงเนี่ย
ขี้ออกมาเป็นยาทานโทษคุณผู้ชมที่ทานข้าวเช้าอยู่ด้วยนะ
ขี้นี่หมายถึงอุจจาระ ใช่ออกมาเป็นยาค่ะ
แล้วยาที่ว่าคือยาเสพติดถามว่าเกิดอะไรขึ้น
สองคนลุงกับหลานค่ะก็พ้นจากคุกออกมาคดียาเสพติด
ทีนี้เอาไงดีอะทำมาหากินจะทำอะไรดี
ก็เลยคิดว่าไปเป็นคนขับรถแท็กซี่ทีนี้มีผู้โดยสารจากนนทบุรี
ว่าจ้างให้ไปส่งที่หนองบัวลำพูก็กลัวว่าไปขาเดียวมันจะไม่คุ้ม
ผู้โดยสารแล้วขนยาด้วยเลยค่ะแต่ตำรวจรู้ทัน
ก็เลยไปซ้อนแผนจับกลุ่มมานะคะจับกลุ่มมาได้
ตัวลุงออกอุบายบอกว่าปวดท้องมากเลยปวดท้องเข้าห้องน้ำ
อยากจะไปถ่ายทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
ตำรวจบอกว่าอยากถ่ายใช่ไหมถ่ายเลยถ่ายให้ตำรวจดูเลย
ต่อหน้าต่อตาหลักฐานมันออกมาพร้อมขี้ เอาดูคลิปกันหน่อยค่ะ
ครับนั่นออกมาแล้วหนึ่งถุง ออกแล้วครับออกแล้วออกแล้ว เดี๋ยวถุงนึง เดี๋ยว นี่นี่คันนี้ครับผม เอ้ยเอาออกให้หมด

ดี นั่งลงดี มันยังก็เหลืออีกมันมาตรฐานมันไม่แค่นั้นหรอก ถุงหนึ่งมันประมาณเท่าไหร่เนี่ย มาจากกรุงเทพมันไม่มีแค่นั้นหรอก หมดยัง ออกออกมา นะ อีกถุงหนึ่งแล้วครับผม ออกมาอีกแล้วอีกถุงหนึ่ง
เมื่อก่อนเนี่ยอุจจาระเนี่ยต้องออกมาเป็นก้อนใช่ไหม
งั้นอาจจะถ่ายเหลวนี่ออกมาเป็นถุงค่ะ
นี่คุณผู้ชมเป็นภาพที่ตำรวจสพนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ

อายุหกสิบสามปีเป็นฝ่ายลุงนะคะ
แล้วก็เป็นคนขับรถแท็กซี่ด้วยเบงออกมาเบงออกมาให้หมด
หลังจากที่นายคนนี้นี่ตัวหลานตัวหลานก็ต้องมาถ่ายเหมือนกันนะคะ
ปรากฏว่าพอถ่ายออกมาขี้ยาทั้งลุงและหลานเลยค่ะ

เท่าไหร่อย่างไรมีประเภทไหนบ้าง เดี๋ยวขยาย ความกันค่ะจังซี่ก็ มีใน โลกครับ
ทีนี้อยากรู้ไหมคุณสุภาษารา
อยากรู้ไหมคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยเขาไปรู้ได้ไง

หนึ่งอยากรู้ว่าสองคนนี้รู้ได้ไง ว่า ไปขนยา เสพติด ไอ้ สองก้อน
สองรู้ได้ไงว่าเขาเนี่ยเอาเข้าไปในท้องแล้ว
เอาเข้าไปในท้องแล้วเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจสพนากลาง
เขาให้สายลับไปทำการล่อซื้อยาเสพติดจากลุงหลานคู่นี้
เพราะเขารู้ว่าสองคนนี้มาจากนนทบุรีมาส่งผู้โดยสารที่หนองบัวลำพู

ทีนี้ก็มีการซ้อนแผนค่ะนัดหมายให้มีการนำยาบ้ามาส่ง
จุดที่ให้มาส่งเนี่ยก็คือริมถนนในพื้นที่
อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
พอถึงเวลาเอาล่ะผู้ต้องหาขับรถแท็กซี่
สีเขียวเหลืองมายังจุดนัดพบ
ตำรวจก็เลยขอแสดงการตรวจค้น
ขอตรวจค้นภายในรถคันนี้คันนี้แท็กซี่คันนี้
แต่ตอนแรกไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย
คุณผู้ชมตามมานะคะตามมานะคะ
ตอนแรกที่ตรวจค้นเนี่ยไม่พบสิ่งผิดกฎหมายในรถ
ประเด็นอยู่ตรงนี้ระหว่างที่นายสุพศฝ่ายลุงเนี่ย
กำลังถูกตรวจค้นจู่ก็อ้างบอกว่า

แล้วก็ลุกลี้ลุกลนแบบผิดสังเกตมาก

ก็เคยมีผู้ต้องหาทำลักษณะแบบนี้

อยากถ่ายใช่ไหมได้แต่ต้องถ่ายที่ ป่าข้างทางนะ จังซี่ ก็มีใน โลกครับ
ตอนแรกนายสุพธถ่ายไม่ออก
ตำรวจให้ดื่มน้ำดื่มเข้าไปดื่มเยอะดื่มเยอะมาก
คราวนี้ทั้งปัสสาวะทั้งอุจจาระมาพร้อมกันเลยนะคะ
ปรากฏว่า นาย สุพธ ถ่ายออกมาเป็น ก้อนสี ดำ ไอ้ สองก้อน ยาบ้า หกร้อยว่าซั่น
ห่อด้วยถุงยางอนามัยจำนวนห้าก้อน
ก็เลยเอาล่ะ ให้หลานทำด้วย
ให้หลานทำด้วยค่ะหลานก็ออกมาเหมือนกันห้าก้อนเท่ากันเลยนะคะ
หลานชื่อนายประยงอายุสี่สิบเอ็ดปี
เอาตัวทั้งสองคนนี่ค่ะมาที่โรงพักแล้ว
โรงพัก นากลางนะคะ นับหน่อยสิ
โอ้แต่คุณคะเชื่อไหมว่าตอนที่ออกมาเป็นถุงอะ
ตำรวจรีบเลยนะล้างน้ำล้างน้ำ
กลัวว่าของกลางเนี่ยจะหายไปเดี๋ยวละลายไปกับน้ำนะคะ

จากตัวลุงสุพธเนี่ย
ที่ถ่ายออกมาเนี่ยพบยาบ้าแปดร้อยเมตร
ไอซ์ ยี่สิบเจ็ดจุดสามห้า กรัม
ส่วนจากตัวหลานเนี่ยพบยาบ้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร
ทีนี้เอาล่ะหลักฐานทนโทษแบบนี้ก็ต้องยอมรับแล้วล่ะค่ะ

ผู้ต้องหาทั้งสองคนยอมรับบอกว่าก่อนหน้านี้เคยติดคุกในคดียาเสพติด
พอพ้นโทษออกมาก็เอาล่ะทำอะไรดีอะ
ขับรถหาเลี้ยงชีพขับรถแท็กซี่ค่ะ
แต่หลังจากที่โควิดสิบเก้าระบาดก็เลยทำให้ขาดรายได้
ก็เลยเอาล่ะหวนกลับมาค้ายาเสพติดกันใหม่
พนักงานสอบสวนสพนากลางก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือ

เอาล่ะทั้งสุพศทั้งประยงลุงกับหลานกลับเข้าคุกใหม่ค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ